คุณผู้ชมคะเมื่อวานเราเล่าถึงเหตุเสียแมน
แมนเป็นคนดังที่เพชรบูรณ์
แล้วเขาก็ไปที่สนามไก่ชนที่สระบุรี
ปรากฏว่ามีคนร้ายมาเอาปืนประกบยิง
แล้วกระสุนโดนอวัยวะสำคัญเสียแมนเสียชีวิต
ที่หน้าสนามไก่ชนที่สระบุรีเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจรู้ความคืบหน้าของคนร้ายแล้ว
บอกว่าคนร้ายน่าจะมากันประมาณสามคน
แล้วคนร้ายก็มีการวางแผนมาอย่างดีเลย
มีการมาดูลาดเหลาก่อนเกิดเหตุก่อนที่จะก่อเหตุนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณทุ่มครึ่ง

จุดที่เกิดเหตุคือหน้าสนามไก่ชน
ที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีค่ะ
เสียแมนหรือว่าในแมนชนแดนเนี่ยนะคะ
โดนกระสุนยิงเข้าที่บริเวณลิ้นปี่
แล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่ใกล้กับรถกระบะอีซูซูค่ะ
จากการสอบถามพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

แล้วรถกระบะนั้นน่ะลูกน้องจอดอยู่แล้วนะ
จอดติดเครื่องอยู่กำลังจะมารับเสียแมนแล้วก็พากลับบ้าน
แต่ว่าคนร้ายมากันใช้รถเก๋งเป็นภานะค่ะ
จอดซุ่มอยู่แล้วก็ขับรถเก๋งมาประกบยิงเสียแมนห้านัด
แต่มันมีนัดหนึ่งที่ไปโดนบริเวณลิ้นปี่
จนทำให้เสียแมนเสียชีวิตตรงนั้นเลย

เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
สามารถจับภาพรถเก๋งที่ก่อเหตุ
รถเก๋งคันนี้ค่ะที่อยู่ในวงสีแดงเนี่ย
กำลังขับหนีมุ่งหน้าไปทางอำเภอหนองแคร์
เท่าที่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะน่าจะเป็นรถฮอนด้า
แล้วตอนนี้กำลังตรวจสอบดูแผ่นป้ายทะเบียน
เพราะว่าในกล้องวงจรปิดเนี่ยยังเห็นไม่ค่อยชัดนักนะคะ

แต่ทีนี้คุณเขมสอนมีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ค่ะ
เขาก็บอกว่าวันเกิดเหตุคนร้ายมากันสามคน
ใส่เสื้อยืดสีเขียวตัดผมเป็นผมรองทรงอะค่ะ
รูปร่างสูงใหญ่สูงสักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร
ก็ขับมาจอดที่สนามไก่ชนที่สระบุรีนี้
มาช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงกว่า
คาดว่าคงจะสะกดรอยตามเสียแมนมา
แล้วอาจจะมีทีมงานที่เป็นคนคอยดูเหตุการณ์

ตั้งใจว่าจะยิงเสียแมนนะคะ

รูปร่างคนขับมันก็ตัวใหญ่หน่อย
แต่หน้าไม่เห็นไม่จำหน้าไม่ได้
เห็นแต่ทรงผมไอ้คนที่ลงมาจากรถ
ทรงผมผมก็เรียกลงทรงเรียบร้อย
แค่นั้นแล้วก็เสื้อเขียวแค่นั้น
ใส่หน้ากาก

จอดประมาณ เดี๋ยว เสียแมนมา สิบเอ็ดโมง
รถคันนี้มาประมาณสิบเอ็ดโมง
ไม่ถึงยี่สิบเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจเนอะ

จอดข้างเสียแมนจอดตรงที่ก็โดนยิง
แต่รถที่สีขาวผมโบกเข้าให้เขาไปจอดข้างใน
ผมคิดว่าต้องมีคนคอยบงการข้างใน

ทีมข่าวก็ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าเมื่อสิบเก้ามกราคมที่
ผ่านมามีกลุ่มคนสักห้าหกคนได้ค่ะอายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี
คุยกันแบบโมโหเลยนะแล้วก็บอกว่าเสียแมนหลอกให้เล่นไก่ชนแล้วแพ้
แล้วก็พากันกลับแต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรนะคะ
จากนั้นค่ะสองวันก่อนเกิดเหตุ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นผู้ชายแปลกหน้ามาเดินวนดูรอบสนามไก่ชน
ท่าทางมีพิรุษ ชาวบ้านก็ถามนะคะว่ามาทำอะไร ค่ะ
ผู้ชายคนนี้บอกว่ามาหาปลาชาวบ้านก็เลยแปลกใจว่ามาหาปลาอะไร
มันไม่มีบ่อน้ำอะ เออแต่มาหามาบอกมาหาปลา มันคือสนามไก่ชน
ทุ่งนาก็แห้งไม่มีน้ำเลยชาวบ้านก็เลยสงสัยว่าคนที่มาเดินวนดูเนี่ยค่ะ
จะเป็นกลุ่มคนร้ายที่มาดูลาดเหลาหรือเปล่า
เขาอะนะเขาบอกมาจอดอยู่ตรงเนี้ยผู้ใหญ่คือเราก็เดินไปดูนะ
รถคันนี้ทำไมมันจอดนานจังเพราะคันอื่นมันกลับไปแทบหมดแล้ว
ช่วงที่ที่เสียแมนเขาเดินออกมาเนี่ยก็มีเสียงดัง
ทุกคนที่ไม่เห็นนะเพราะว่าเขาก็กลัวกันอะเนาะ
ก็หลบวิ่งกันชุนละมุนที่เขาไปวิ่งวิ่งวินอยู่อะ
เขาได้ยินคนที่เดินออกมาจากบ่อนคุยกันถึงเสียแมนว่า

มันหลอกเราอะไรอย่างนี้เหมือน
ของเสียแมนนะคะไปสอบปากคำคนใกล้ชิด
รวมถึงคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็รู้ข้อมูลมาค่ะ
ว่าเบื้องต้นเสียแมนมีปัญหา
ความขัดแย้งกับกลุ่มคนบางกลุ่มที่เพชรชบูรณ์
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยมุ่งปมสังหารครั้งนี้
ไปที่เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวกับเรื่องของการขัดผลประโยชน์นะคะ
แต่ว่าประเด็นเรื่องของไก่ชนเรื่องของชู้สาว

ตำรวจก็ได้เบาะแสของคนร้ายแล้วด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานค่ะ
น่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วนี้น่าจะไม่เกิน สองถึงสาม วันนะคะ ค่ะ